เหยียบดินเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่ทำให้ได้เครื่องปั้นดินเผาที่มีความสวยงาม
โดยหลังจากที่ได้หมักดินทิ้งไว้แล้วก็จะถึงขั้นตอนที่ช่างต้องมีความใส่ใจในรายละเอียดที่เรียกว่า
เหยียบด้วยเท้าคัดด้วยมือ เป็นการใช้เท้าเหยียบนวดเนื้อดิน
และระหว่างที่เหยียบดินก็จะคอยคัดกรวดทรายทิ้งไปด้วย
เพื่อให้ได้เนื้อดินที่มีเนื้อละเอียดคุณภาพดี
ง่ายต่อการปั้นขึ้นรูปไม่บิดเบี้ยวและทนทานต่อการเผาในอุณหภูมิสูง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน